โอ้อ่านข่าวนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างสะเทือนใจ
บอกก่อนเลยเพราะว่าตำรวจที่จังหวัดอุดรธานี
สามารถจับกลุ่มแม่ที่ฆ่าลูกที่เพิ่งเกิดมาในห้องน้ำ

แม่บอกว่าเพราะว่าลูกไม่ร้องก็เลยคิดว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี

ก็ได้ร่วมกันสอบปากคำเด็กสาวอายุ สิบหก ปี

โดยตำรวจก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวในเวลาต่อมาค่ะ
บอกว่าเด็กคนนี้ให้การรับสารภาพ
บอกว่าก่อนหน้านี้มีการมั่นหมายกับแฟนหนุ่มอายุ สิบเก้า ปี
จากนั้นก็มาเช่าหอพักเพื่ออาศัยอยู่ด้วยกัน
โดยที่ฝั่งเด็กสาวแล้วก็แฟนนุ่ม

ต่อมาก็มารู้ว่าฝ่ายหญิงตั้งคัน
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมบอกแฟน

ปิดคันที่โตขึ้นแล้วก็อ้างว่าอ้วนเรื่อยมา

ฝ่ายชายก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่หอพัก
หลังจากนั้นฝ่ายชายก็ออกไปเล่นสนุกเกอร์กับเพื่อนๆ

ฝ่ายหญิงก็เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง

ฝ่ายหญิงก็เลยยืนขึ้นแล้วก็เบ่งสามครั้ง

ทีนี้ศีรษะของทารกไปฟาดกับขอบชะโครก

เด็กสาวก็ตกใจค่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไง
แล้วเห็นว่าทารกไม่ร้องไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง
ก็เลยเอาเด็กวางไว้ที่พื้นห้องน้ำ
แต่ทารกก็ยังนอนนิ่งอยู่ยังไม่ไหวติง
ก็เลยคิดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว
หรือถ้าหากยังไม่เสียชีวิตเนี่ย

เพราะว่าก็คิดไปเองตอนตั้งคันว่า
ตอนตั้งคันฉันก็ยังใช้ชีวิตปกตินี่

ก็เลยตัดสินใจจะนำทารกไปทิ้ง

แต่ทีนี้ด้วยความไม่แน่ใจว่าเด็กเสียชีวิตแล้วหรือยัง
ก็เลยเอามีดในครัวมาปาดคอเด็กนะคะ
แต่ขนาดปาดคอเด็กก็สังเกตว่าทารก ขยับกำมือ
ทีนี้พอแน่ใจแล้วว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว

เพื่อเอาถุงดำที่คนงานก่อสร้างทิ้งไว้มาใส่ทารก
ใส่ในกล่องกระดาษแล้วก็นำไปทิ้งถังขยะ

แฟนกลับมาตอนประมาณสักตีหนึ่งครึ่ง

รู้อีกทีหนึ่งตอนที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม
เพื่อควบคุมตัวเอาไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะคะ